เอาละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลายคนนะยังคงคิดถึงแล้วก็ยังคงอาลัยต่อการจักรไปของคุณแตงโมนิดากันอยู่นะคะ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้คุณใบเตยอาสยามนะคะ
เธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เดินทางไปร่วมพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมด้วย

เสียงร้องของใบเตยกันเยอะเลยเพราะนานนานทีจะได้เห็นใบเตยร้องเพลงสตริงที่ใช้พลังเสียงมากมายแบบนี้นะคะและยังบอกด้วยว่าถ้าแตงโมได้ยินเพลงนี้เนี่ยนะ
คงจะดีใจมากแน่นอน
และเพื่อนสนิทอีกคนนึงของแตงโมอย่างคุณพุดเดิ้ลนะคะ
ซึ่งเป็นเพลงที่แตงโมชอบมากนะคะ

ซึ่งเธอบอกว่าเธอคิดถึงเพื่อนมาก
จะเป็นการรวบรวมความน่ารักสดใสของแตงโมเอาไว้

เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันหน่อยค่ะ

เพื่อคลายความคิดถึงไปได้บ้าง ใช่ค่ะ